อยากชวนพี่ปุ้ยไปอยากให้พาไปรู้จักกับเจ้าของบ้าน

คือพี่เขาเนี่ยชอบปลีกวิเวกฮะ
อยากได้บ้านที่มันสงบสงบ
สร้างบ้านบนต้นไม้แล้วเห็นวิวทิวทัศน์

กันไกลจริง ไกลจริงไหมล่ะพี่ปุ้ยฮะอยู่เหนือระดับน้ำทะเลกว่าห้าร้อยเมตรอะ
สวยว่าบ้านหลังนี้อยู่ในขวดพลมาสมุมเมื่อกี้สวยมากเลย
นี่ซ่อนตัวในอ้อมกอดของธรรมชาติเลยครับอากาศบริสุทธิ์ ครับ
แล้วมีเสียงนกเสียงสัตว์ป่าร้องเป็นเพื่อนด้วย โอ้โหแล้วพอขึ้นไปบนบ้านหลังนี้
จะเห็นวิวทิวทัศน์งามแล้วดูการสร้างของเขาจะสร้างแบบโบราณโบราณหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มุมนี้ดูดิ มุมนี้สวย เหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์ถามว่าเคยไปไหมไม่เคย
รู้ได้ไง ดูดูดูในรูปดูในรูป ครับ
เจ้าของบ้านชื่อพี่โกติเศษวงชัยครับแกเป็นคนเชื้อสายเผ่าขมุ
อยู่บ้านห้วยเอียนอำเภอเวียงแก่นที่เชียงราย
จริงเนี่ยพี่โกติเศษแกเป็นเกษตรกรนะ
แต่ความเชี่ยวชาญคือพี่เขาวาดภาพเก่ง
ชอบแต่งเพลงและที่บอกว่าอยากพามารู้จักกับพี่ปุ้ยเพราะว่า
ชอบร้องเพลงเป็นงานอดิเรก

ต้องมาดวนไมค์กับพี่ปุ้ยซะหน่อย ร้องเพลงคู่ก็ได้ ค่ะ ครับ
และคนในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่แถวนี้นะคุณผู้ชม
เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ชนเผ่าขมูนี่แหละ
พยพข้ามแม่น้ำโขงมาจากสปลาวเมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้ว
พยพมามาอยู่ในหมู่บ้านห้วยเอียนครับ
ปัจจุบันจุดนี้เป็นจุดแวะพัก
นักท่องเที่ยวเขาจะมาชมวิวแม่น้ำโขงกัน
ก็จะมีที่พักมีร้านอาหารมีโฮมสเตย์ด้วยนะ
ก็จะเน้นวัฒนธรรมของชนเผ่าขมุ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสว่าเขากินกันยังไงอยู่กันยังไง
จุดเริ่มต้นจริงของบ้านต้นไม้พี่โกดิเศษแกก็เล่าบอกว่า
แกเนี่ย ต้องการสมาธิใน การวาดภาพแล้วก็แต่งเพลงด้วย ค่ะ
แกอยากได้ความสงบครับ ก็เลยลองสร้างบ้านบนต้นไม้ ครับ
วัสดุก็ใช้อะไรล่ะไม้ไผ่อันนี้พี่โกติเศษนะ
อันนี้คือกำลังร้องเพลง อ๋อค่ะ อะไม่ใช่อันนี้ให้สัมภาษณ์

ใช้ไม้ไผ่กับต้นไม้ที่ขออนุญาตแล้วขออนุญาตเอามาจากชุมชนนี่แหละ
มาตัดแล้วก็มาสร้างสร้างแบบโบราณครับใช้เชือกขันชะเนาะ
ขันชะเนาะเอ๊ะมันจะแข็งแรงเหรอ มันแข็งแรงนะ โอ้แข็งแรง

ใช่ถ้าคนมัดไปในแข็งโอ้แน่นมาก
ส่วนไฟฟ้าส่องสว่างโอ้ยก็ใช้แผงโซลาเซลล์นี่
เห็นแบบนี้แกบอกบ้านแกผ่านทั้งฝนผ่านทั้งช่วงแรงมาแล้ว
มั่นคงแข็งแรงดีครับ แล้วก็พร้อม เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เออ
มาพักแบบโฮมสเตย์ได้ตามอัธยาศัยนะ ไปเยี่ยมพี่โกติเศษแกได้นะ
อำเภอเวียงแก่น ค่ะ อยากไปเลยอะ ใช่แล้วฮะ แม่น่าไปครับ